ผู้ชายคนนึงเขาก็อยู่กันมีภรรยาแล้วก็มีลูก

ก็นอนหลับกันเป็นเวลาประมาณสักตีสองครึ่ง

พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเห็นช้างป่าอยู่หน้าตัวเอง

ตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงดีจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทันแล้ว
สุดท้ายค่ะปลุกภรรยากับลูก
แล้วก็ต้องถีบประตูสังกษีหลังบ้านอะ
หนีตายออกไปนะเพราะว่าช้างป่าบุกบ้าน
นั่นลื้อลื้อเสื้อผ้าเขาลงดู

ดูดู โอ้โห เอาเสื้อผ้าไปใส่ด้วยอะเหรอ ฮะ โอ้
ใส่ได้ไหมน่ะ ใส่ได้แล้ว
นี่ขนาดอยู่ใน เราอยู่ในในเขาเรียกอะไรนะ ไม่ป่าแล้วนะ ในตัวหมู่บ้านแล้วนะเนี่ย
เนี่ยผู้ประสบเหตุเขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเองแล้วก็ยังมีกระจายมีอารมณ์ขันนะเนาะ
เพราะว่าช้างเนี่ยคือหลังจากที่มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วใช่ไหมคะมันก็เดินไปตรงราวตากผ้า
แล้วก็เหมือนไปแบบเอางวงคุ้ยเสื้อผ้าที่เขาตากเอาไว้เล่น ก็ถามบอกนั่นลื้อเสื้อผ้าลงมาอีกจะใส่ได้ไหมนั่นน่ะจะใส่กับเขาด้วยเหรอ นี่ไง
เออเอาเป็นช้างป่านะคะที่บุกเข้ามาในบ้านไม่มีเลขที่อยู่ในสวนยางค่ะ
นายอนุวัฒน์พรมมากับภรรยาเล่าบอกว่าโอ้โหผมตกใจมากเพราะว่าจุดที่เขายืนอยู่กับช้างเนี่ย

นี่ค่ะ เข้าไปถึงที่นอนเลย

กลัวไม่ตื่นทิ้งกลัวน้องเอ็มไม่ตื่น
แล้วออกทางไหนนะครับตอนตอนที่ช้างบุกเข้ามาแล้ว

แล้วทีนี้หนีออกไปไหนครับ
ออกไปบ้านบ้านที่เล็ก

พอพังออกไปเสียงดังไหมเขาก็ ออก ถอยออก แม่ลูก หอบกันเลย คุณพ่อไม่ลูกตาจ้องตาช้างเลยอะแล้วจะให้เราถ่ายวิดีโอก็ไม่ประมาณประมาณ ใกล้ขนาดไหนครับตอนที่

ถ้าความใกล้อะนะแค่นี้เองมั้งเนี่ย แค่นี้กับกับลูก

ตอนนั้นนายอนุวัฒน์เนี่ยรู้เลยว่าช้างป่ามาแน่
หยิบมือถือจะโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
ไม่ทันเพราะช้างอะมันพังรั้วไม่ไผ่เข้ามาถึงในครัว
แล้วเดินตรงมาหาเขาที่ที่นอนตรงห้องนอนเขาเลย

ถีบสังกษีด้านหลังแล้วก็พังประตูออกมา
เขาบอกเนี่ยโดนสังกษีบาดที่ท้องกับที่ขาด้วยค่ะ
ซึ่งเขาบอกช้างป่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันหรอกนะ
มันจะอยู่ที่สวนยางระแวกนี้อยู่ตัวเดียวด้วย
แล้วก็ชอบเข้าบ้านคนมาหาของกินค่ะ
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านก็เพิ่งจะเจอไปเหมือนกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวผลักดันมันกลับเข้าป่าอยู่นะคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยดุร้าย

คือถ้าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไม่รู้เจ้าหน้าที่จะมาทันหรือเปล่า